ตลอดระยะเวลาสามสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
เราได้ทำความรู้จักกับคุณพ่อหัวใจแกร่งอีกหนึ่งท่าน
นั่นก็คือคุณพ่อสงวนสหวงค่ะ
ใช่แล้วค่ะซึ่งถึงแม้ว่าตลอดระยะเวลาสามสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
ทางครอบครัวสหวงเองจะต้องพบเจอกับปัญหาอุปสรรค
รวมไปถึงพายุลูกแล้วลูกเล่าที่ถาโถมเข้ามา แต่ดูเหมือนว่าคุณพ่อสงวนสหวงษ์เองจะยังคงยืนหยัดเข้มแข็งและยังคง
พ่อคิดว่าในสิ่งที่ตัวเองทำมันมีความจำเป็นที่พ่อจะต้องเข้มแข็ง
เพราะว่า แม่ ก็อาจจะอ่อนแรงมากกว่าพ่อ
พยายามนอนให้ได้พยายามทานให้ได้
นะครับพยายามทำตัวให้สบายใจ
โดยเฉพาะที่พ่อพูดวันนั้นตั้งแต่แรกแล้ว

ผู้ช่วยศาสตราจารย์สงวนสหวงข้าราชการครูวัยเกษียณ
กล่าวเปิดใจกับสื่อมวลชนในโอกาสที่ใกล้ถึงวันพ่อ
และในปีนี้คนไทยได้ทำความรู้จักกับคุณพ่อหัวใจเพชร
การเฝ้าติดตามอาการป่วยของลูกชายพระเอกดัง
ปทฤษฎีมาตลอดระยะเวลากว่า สาม สัปดาห์

ลับกับรอยยิ้มเมื่อครั้งที่มีข่าวดีออกมาจากทีมแพทย์ผู้รักษา
หรือแม้แต่เสียงหัวเราะเล็กในช่วงเวลาที่เบาใจ
เมื่อได้ทักทายแขกเรือที่เดินทางมาให้กำลังใจครอบครัวสหวง
ไม่ได้ขาดสายมาตลอด ยี่สิบสาม วัน
อยู่ในสายตาแห่งความชื่นชมของสื่อมวลชนสายบันเทิง
ที่รอติดตามข่าวทุกวินาทีค่ะ

แต่คุณพ่อสงวนยังแฝงไปด้วยความอ่อนโยน
ซึ่งนักข่าวสัมผัสได้จากการให้สัมภาษณ์ในทุกครั้ง
ที่คุณพ่อไม่เคยลืมที่จะขอบคุณประชาชนทุกคน
ที่ได้ส่งพลังแห่งความปรารถนาดีมายังครอบครัว
เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ได้ส่งไปถึงลูกชาย
ทำให้มีกำลังใจพร้อมสู้ไปกับทีมแพทย์
โดยคุณพ่อยังได้ถ่ายทอดช่วงเวลา
ความประทับใจที่มีต่อลูกชาย

ไม่เคยอายที่จะกอดและบอกรักคุณพ่อคุณแม่
และแม้ว่าปีนี้ลูกชายคนโตจะยังไม่แข็งแรงพอ

แต่ก็ภาวนาให้ลูกชายหายกลับมาอยู่กับทุกคนได้

ความผูกพัน ของพ่อกับปอเป็นอย่างไร
พ่อก็บอกว่ามันก็เป็นความผูกพันธรรมดา
ทั่วไปของพ่อที่มีต่อลูกใช่ไหมครับ
มีทั้งความรักความห่วงความปรารถนาดี
แม้เราจะห่างกันจากเขามาอยู่กรุงเทพพ่ออยู่บุรีรำ
ความผูกพันนั้นก็เราก็มีตลอด
ปอเป็นคนที่รักและห่วง ห่วงพ่อห่วงแม่มากครับ
จะไปกราบครับพาน้องพาน้องทำทุกปี
ปอเป็นเป็นคนที่กล้ากอดพ่อแม่มาแต่ไหนแต่ไร
ถ้าของขวัญวันพ่อปีนี้ขอได้พ่ออยากจะขออะไรครับ ขอให้เขาหายครับ หายกลับมาอยู่กับพวกเรา ท้อก็ห้ามอ่อนแอ แพ้ก็ห้าม
ถอดใจ ไม่ยอมให้ลูกรับรู้ว่าผิดหวัง
ซึ่งคุณพ่อสงวนยังได้กล่าวด้วยรอยยิ้ม
ว่าลูกชายทุกคนล้วนเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดของคนเป็นพ่อและแม่
และเชื่อว่าการวางตัวที่ดีอย่างสม่ำเสมอของปทฤษฎี
เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนทั้งประเทศรักและห่วงใย

เชื่อว่าแนวทางในการเลี้ยงดูนี้
จะส่งต่อจากพ่อสู่ปอ

แก้วตาดวงใจของบ้านสหวงด้วยเช่นกัน

แล้วคุณพ่อสงวนเองก็เข้มแข็งมากเลยนะคะ
คุณผู้ชมเองสามารถติดตามการสัมภาษณ์เปิดใจ
ของคุณพ่อสงวนสหวงแบบเต็มได้